ท่านผู้ชมครับมีคุณพ่อคุณแม่เขาตามหาลูกสองคนที่หายตัวไป
ตอนนี้พบตัวแล้วนะฮะพบตัวเด็กแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ผู้ปกครองเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ตามหาเด็กหายสองคนนะ
เป็นพี่น้องกันนะคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบชื่อน้องโรส
ส่วนน้องชายเนี่ยชื่อเด็กชายวินอายุเจ็ดขวบ
ผู้ปกครองที่โพสต์เอาไว้บอกว่าหายตัวไปจากหมู่บ้านนากว้าง
ที่ตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มีเบาะแสก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่หน้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน
จะเห็นเด็กสองคนนี้เนี่ยขึ้นรถเก๋งสีดำ
หมายเลขทะเบียนขอไข่ขอไข่สองสามเจ็ดหกอุดรธานี
ซึ่งไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถของนายวัชระมาสุกชื่อเล่นชื่อหนุ่มอายุสาม
เป็นเพื่อนของพ่อของเด็กนั่นแหละ
ขึ้นรถไปนะฮะแล้วก็หายตัวไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะ

เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอรถนะฮะนี่ฮะ

รถคันนี้จอดล็อกประตูทิ้งไว้ริมถนนบ้านนาธาม
ชาวบ้านบอกว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งพาเด็กผู้ชายขี่หลัง
มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงเดินนำหน้า
เดินไปตามถนนทุ่งแร่บ่อน้อย
ซึ่งทั้งสองฝั่งถนนเนี่ยจะเป็นป่าละเมาะ
เมื่อคืนนี้เจอแต่รถไม่เจอเด็ก
โอ้โหพ่อพ่อแม่ญาติญาติชาวบ้านนี่ก็ต้องตามหากันนะฮะคือหาไปหามาเนี่ย เด็กสองคนหนูน้อยสองคนนี้ วิ่งออกมาจากป่าละเมาะข้างทาง
สภาพแบบตกใจกลัวเลย
น้องบอกว่าในนุ่มเนี่ยให้เงินยี่สิบบาท
ชวนขึ้นรถบอกว่าจะพาไปเล่นที่บ้าน
นี่ฮะแต่ตอนที่เจอตัวเด็กไม่เจอตัวในหนุ่มนะฮะ
ในหนุ่มวัชระตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เอารถเนี่ยไปที่สพนาคาก่อนนะ

วันนี้เราไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องทั้งสองคนนะครับ
พ่อกับแม่บอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับ
ในวัชระแล้วนะครับบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุ
ลูกสองคนเล่นอยู่ในซอยในบ้าน
แล้วมืดค่ำแล้วยังไม่กลับมาที่บ้าน

ก่อนจะไปได้เบาะแสจากร้านขายของชำว่าเห็นลูกเนี่ย

จนสี่ทุ่มนายวัชระส่งข้อความมานะครับ

อยู่ที่ถนนสายบ้านเชียงพังนาธาม
ก็เลยรีบออกไปตามหาแล้วไปเจอลูกเนี่ย

จุดที่ห่างจากบ้านสักสามกิโลเมตร
สภาพเนื้อตัวเนี่ยสั่นเทา

ส่วนนายวัชระตอนนั้นวิ่งหนีไป

ยังพูดอะไรให้ฟังมากไม่ได้
เพิ่งเจ็ดขวบกับสามขวบ

ก็ยังบอกเล่าอะไรมากไม่ได้นะครับ

ก็ต้องรอให้สภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้นก่อน

บอกว่าเขาชวนขึ้นรถจะพาไปเล่นที่บ้าน

แล้วก็เดินลัดเข้าไปในป่า
เขาจะชวนเราไปทำอะไรครับ ไป ไป แล้วน้ำมันก็หมด อืมแล้วหลังจากนั้นแล้วน้าหนุ่มพาเราไปไหนต่อ
แล้วเขาก็พาเดินมาทางถนนแล้วก็ ลัดป่า เขาว่าจะพาไปไหน เขาว่าเขาจะพาเดินไปบ้านพี่หมู ปกติน้อง
น้องทั้งสองคนจะมีคุณยายคอยดูแลนะฮะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่แล้วคุณยายทองยุ่น
ยายบอกว่าปกติเนี่ยดูแลหลานไม่ให้คลาดสายตาเลยนะ
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุก็หลานเล่นอยู่หน้าบ้าน
เห็นนายวัชระแล้วล่ะเห็นเอาเงินมาให้หลานคนละสิบบาท

ไปชั่วโมงนึงเอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงหลานเลย
หาอีกทีนึงหาไม่เจอเข่าแทบสุด
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยตามหา
ก็มาเจอตัวก็ช่วงนี้ฮะกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันเราไปถามแม่ของนายวัชระนะครับ
ซึ่งเด็กบอกว่านายวัชระเนี่ยพาขึ้นรถไป

เพราะพ่อกับแม่เด็กเนี่ยมาถามหาจนกระทั่งเจอตัวเด็กเมื่อคืนนะครับ
แต่ลูกชายเนี่ยหายไป จนเมื่อเช้ามืดวันนี้สักตีห้า
วัชระลูกชายเดินกลับมาที่บ้าน ก็ถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกอ้างว่าไปนั่งดื่มเหล้ากับพ่อเด็ก
ดื่มเหล้าเสร็จจะขับรถไปซ้อมฟุตบอลที่บ้านเชียงเพ็ง
เด็กสองคนเขาขอไปด้วยคือเขาเป็นอดีตนักฟุตบอล

แล้วลูกก็บอกพอซ้อมบอลเสร็จก็ขับรถจะพาเด็กกลับมาส่งที่บ้าน
ระหว่างทางน้ำมันหมดก็เลยจอดรถทิ้งไว้จะพาเด็กเดินกลับบ้าน
แต่เห็นชาวบ้านมากันเยอะมากนะออกมาตามหาเด็กด้วยความตกใจ
ก็เลยทิ้งเด็กแล้วก็หลบหนีไป
กินเหล้าเสพยา ว่าตามความจริง อ่าคบหมู่บ่ดี มานี่พฤติกรรมร้อน ร้อน ถ้าไปโรงพยาบาลหมอก็ว่าเป็นจิตเวชอ่อนๆเมื่อนี้วันที่สิบสี่นี่หมอนัดไปเอายานี่ กับบ่อยู่นี่ กลับมาตีห้าแต่ว่าตอนนี้ก็หายไปอีกนะฮะ
อีกนะครับวัชระมาสุกนะฮะคนก่อเหตุเขาเป็นพี่ชายของสารวุฒิมาสุกนะ
แฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยต้องรู้จักนะฮะสราวุธมาสุกนี่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
แชมป์ซีเกมปี สองพันสิบสาม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นภูนศักดิ์มาสุขแล้ว
แต่ตอนหลังหลังเนี่ยแม่บอกว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไปดื่มเหล้า ค่ะ
นะไปเสพยาแล้วมีอาการทางจิตประสาท เนี่ย
แล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดตอนนี้นะฮะทางพ่อกับแม่ของนายวัชระบอกว่าก็อยากขอโทษไปยังพ่อกับแม่ของเด็กทั้งสองคนด้วย
กับสิ่งที่ลูกทำไป แต่หากแจ้งความดำเนินคดีก็ไม่ว่ากัน
ก็สุดแล้วแต่กับพ่อแม่เด็กทั้งสองคนที่จะแจ้งความเพราะถือว่าลูกชายก็ไปก่อเหตุจริง